คุณผู้ชมฮะเรื่องต่อไปนี้ทำเอาสาวในหมู่บ้าน

เมื่อพวกเธอไปค้นพบคุณ

ค้นพบเจ้าพวกนี้แบบเป็นรัง

คุณผู้ชมไปดูก่อนไปฮือฮากับสาวๆเขาหน่อยนะฮะ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะสาวกรี๊ดกันใหญ่เลย
โอ้โหโอ้โหสักพักหนึ่งมันดิ้นพรวดพลาดลงน้ำนะฮะ
เขาก็กรี๊ดใหญ่เลยนะฮะนี่รังของมัน
นี่เขาบอกนะฮะนี่ดีใจเลยเพราะเจอปลาช่อนตัวใหญ่นะฮะ ค่ะ
หลังจากวี่วิทย์น้ำออกจากบ่อแห่งนี้
และมีปลาช่อนมันค้างอยู่ตรงนี้ไง
เขาบอกซ่อนตัวอยู่ในรัง
เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่หาได้ยากจริงนะคุณผู้ชมฮะ
แล้วชาวบ้านก็ดีใจนะครับเพราะว่าปลาช่อนพวกนี้
หากจับไปแม่สามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเราได้เลย

เพราะมันพลวดลงไปในน้ำ

แต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยววิทย์น้ำปล่อยน้ำกันอีกสักทีหนึ่ง